ดูความคืบหน้าเหตุระเบิดกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการออกหมายจับมาทั้งหมด สิบเจ็ด คน เรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะเตรียมนำตัวผู้ต้องหา สิบห้า คนไปให้กับกองปราบปรามเช้าวันนี้แล้วนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่ายืนยันค่ะว่าทั้ง สิบห้า คนนี้เนี่ยมีหลักฐานเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
พันเอกบุรินทองประภัยเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาฝ่ายกฎหมาย
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสช.
เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนกองปราบราม
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องจากเหตุระเบิดหลายจุดในเจ็ดจังหวัดพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่ะ
รวมถึงพันเอกบุรินยังเปิดเผยด้วยนะคะว่า ทหารเนี่ยนำตัวผู้ต้องสงสัยทั้ง สิบเจ็ด คนมาควบคุม
แล้วก็สอบสวนที่มณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดแล้วแต่ว่าปล่อยตัวไปสองคนค่ะ
ส่วนเช้าวันนี้จะมีการนำตัวผู้ต้องหาที่เหลืออีกสิบห้าคน
ส่งให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบรามเพื่อดำเนินคดีต่อไป
พร้อมกับยืนยันชัดเจนนะคะว่ามีหลักฐานที่ชัดเจนและแน่นอน
ว่ากลุ่มผู้ต้องหานี้มีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
และยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกจำนวนมากที่อยู่ระหว่างการสืบสวนด้วยค่ะ
ซึ่งสารทหารกรุงเทพมหานครได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คน
ในความผิดฐานกระทำผิดอั้งยี่และฝ่าฝืนคำสั่งคสชที่สามทับสองพัน
ว่าด้วยการชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคน
โดยผู้ต้องหาทั้งหมดได้รับสารภาพนะคะว่า
ตัวเองได้ก่อตั้งพักปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตย
มีแนวคิดต่อสู้ทางการเมืองแล้วก็ต่อต้านรัฐบาลด้วย
รวมถึงให้การปฏิเสธค่ะว่าไม่ได้มีส่วนก่อเหตุรุนแรงในเจ็ดจังหวัดภาคใต้นะคะ
ครับทางการข่าวบอกว่าถ้าเป็นพักนปปจริงเนี่ยนะฮะ
พักนี้จะเป็นกลุ่มใหม่ที่มีแนวคิดในการต่อสู้ทางการเมืองกับรัฐนะครับ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ได้ไปค้นในบ้านพักของผู้ต้องหาที่ถูกจับทั้ง สิบเจ็ด คนนะครับ
แต่ว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรุนแรงในเจ็ดจังหวัดภาคใต้
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะติดตามสืบสวนความเชื่อมโยงต่อไปนะครับ
รายงานข่าวแจ้งนะครับว่าทีมสืบสวนได้แบ่งกลุ่มที่ก่อเหตุครั้งนี้ออกเป็น สาม กลุ่ม

คือ หนึ่ง กลุ่มผู้บงการหรือว่าหัวหน้าขบวนการที่ว่าจ้างให้ทำระเบิด
กลุ่มผู้ประสานงานติดตามงานและเคลื่อนไหว
และสามครับกลุ่มผู้ประกอบระเบิดและก็วางระเบิดนะครับ
นอกจากนี้กลุ่มคนทั้ง สิบเจ็ด คนนี้ยังทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างกลุ่มที่เป็นผู้ว่าจ้างหรือหัวหน้าขบวนการ
ที่ตอนนี้แนวทางสืบสวนก็พบว่าเป็นกลุ่มนักการเมืองที่มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
กับกลุ่มที่ลงมือประกอบระเบิดและวางระเบิดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้นะครับ
แล้วก็ทางพักแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยหรือนปป.
จุดประสงค์ของขบวนการนี้ก็คือต้องการที่จะปฏิวัติการปกครอง
มีแนวคิดจากพวกซ้ายเก่าหรือคอมมิวนิสต์โดยมีการนำความคิดของคอมมิวนิสต์
มาเป็นแนวทางในการเคลื่อนไหวแล้วก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวนะครับ
มีการประชุมมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม โดยใช้บ้านพักแห่งหนึ่ง
ย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเป็นสถานที่ในการประชุมวางแผน
อันนี้เป็นรายงานข่าวออกมาแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ทั้ง สิบเจ็ด คนถูกควบคุมตัวที่มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด หรือว่ามทบสิบเอ็ด นะครับ
ประเด็นนี้เนี่ยคือก็มีกระแสออกมาก่อน
นี้ที่มีรายงานกันมาแล้วนะคะว่า
ดูแล้วเหตุระเบิดทั้ง สิบเจ็ด จุดใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบนเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกันกับเหตุระเบิดที่เคยเกิดขึ้น
ที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยชุดคลี่คลายคดีเขาก็ได้ตั้งประเด็นแล้วก็สืบสวนขยายผลมาในทิศทางเดียวกัน
รวมถึงยังเห็นด้วยนะคะว่าการก่อเหตุครั้งนี้ยังคงเทน้ำหนักไปที่เรื่องราวของการเมือง
ทีนี้ด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวย้ำเลยนะคะว่าคดีนี้ต้องการจับผู้ต้องหาให้ได้มากที่สุด
แต่ขออย่างหนึ่งค่ะว่าอย่าเพิ่งกดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าที่ผ่านมาหน่วยงานความมั่นคงก็ดีตำรวจทหารก็ดี
บูรณาการข้อมูลกันอย่างเต็มที่แล้วก็ยืนยันได้ระดับหนึ่งค่ะว่า
เหตุระเบิดใน เจ็ด จังหวัดรวม สิบเจ็ด จุดนั้นเชื่อมโยงกัน และผ่านการวางแผนมาเป็นอย่างดีด้วย
เรื่องนี้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี่แหละ
จะมีการประชุมกับ หก กระทรวง เพื่อจะได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิด